อุทาหรณ์ค่ะเรื่องของสาวคนหนึ่งกินทุเรียน
แล้วปรากฏว่าซดเบียร์ต่อพอกินเข้าไปอาการมันไม่ดีแล้วทีนี้
ทางด้านของเพื่อนเพื่อนญาติญาติหายก็ต้องรีบพา
ไปส่งโรงพยาบาลเพราะเธอเริ่มจะหายใจไม่ออกแล้วนะคะ
ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ ไอ้บอยบีบมือกูดิ
บีบมือกูแน่ บอย เป่าเป่าปากอีกแล้วพี่ เออเอออ้วกมา
อ้วกใส่หน้ากูเลยมา เออ มองไว้ ลืมตาลืมตา ลืมตาอย่าหลับกูไม่ให้มึงหลับนะ หลับกูให้พี่การตบมึงเลยนะลืมตาไว้ เนี่ย ค่ะ โอ้โ ห
เป็นเหตุการณ์ขณะที่เธออยู่บนรถพยาบาลแล้วเพื่อนและแฟนก็กำลังพาตัวคุณปอยไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
แล้วดื่มเบียร์ต่อสองขวดพอขวดที่สองยังไม่ทันหมดนะคะ
ดื่มไปได้ครึ่งขวดก็เริ่มมีอาการช็อกร้อนทั้งตัว
หายใจไม่ออกแล้วตาลอยตาลอยแบบนี้เลยนะคะ
เหมือนมีอะไรมาขวางคอตลอดเวลาแฟนเขาค่ะอย่างที่เห็นในภาพ
คือเขาพยายามเป่าปากเพื่อนก็พยายามเรียกชื่อเตือนสติ
ไม่ให้หลับก่อนถึงโรงพยาบาล ล่าสุดนะคะคุณปอยก็ชี้แจงสาเหตุว่า
การกินทุเรียนต่อเบียร์เนี่ยเธอไม่ได้ลองของนะแต่เธอลืมนึกไป

และตอนนี้คืออาการปลอดภัยแล้วนะคะฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ที่ถามกันมาว่ากินไปเท่าไหร่ยังไง กินทุเรียนประมาณสามภูค่ะ
กินเบียร์ไปสองขวด แต่ขวดที่สองได้แค่ครึ่งขวดค่ะ
ก็มีอาการร้อนไปทั้งตัวเลยแล้วก็หายใจไม่ออก
แน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรมาขวางลำคอตลอดเวลา ปวดอุตริ
กินเบียร์ แล้วก็กินทุเรียนไม่ลองของนะคะ
แต่ลืมตัว ลืมที่ว่ากินทุเรียนไปแล้วไปกินเบียร์อย่างเงี้ยค่ะ
ลืมตัวจริงๆ ส่วนคนที่เป่าปากเป็นแฟนเราเองนะคะ
โอ้ยโชคดีนะคะเนี่ยที่เธอยังหายเป็นปกติและกลับมานั่งเล่าเหตุการณ์ให้เราได้ฟังได้นะคะ
ค่ะคืออย่างที่เธอบอกคือเธอไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อยากจะลองของหรอกนะ
ก็เคยรู้เรื่องนี้มาแต่ก็คงคิดว่าเว้นมานานแล้วหรือว่าไม่ได้คิดมากขนาดนั้นก็เลยกินเข้าไปแบบนี้นะคะ
เพจ เฟซบุ๊ก Social Hunter สองพันยี่สิบเอ็ด ก็นำไปโพสต์เตือนภัยบอกว่าเนี่ยอันตรายมาก
แล้วชาวเน็ตเขาก็มาคอมเมนต์กันว่ากินทุเรียนต่อเบียร์จะทำให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง
ถ้าเมาแล้วหลับไปร่างกายจะขาดน้ำรุนแรง เมื่อถึงจุดหนึ่งสมองจะเสียน้ำมาก
ระดับเกลือแร่ร่างกายผิดปกติสมองทำงานไม่ดี
จะเกิดอาการหน้าร้อนวูบวาบสั่นง่วงซึมอาเจียนคลื่นไส้หมดสติได้
ที่สำคัญค่ะถ้านำส่งโรงพยาบาลไม่ทันอาจจะเสียชีวิต
เพราะทุเรียนจะไปหยุดเอ็นไซด์ชนิดหนึ่งที่ช่วยล้างพิษแอลกอฮอล์ให้ขับออกจากร่างกาย
พอทุเรียนไปขวางการทำงานดังกล่าวเนี่ยพิษแอลกอฮอลมันจะรุนแรงขึ้นนั่นเองนะคะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ระมัดระวังมากๆหน่อยนะคะ คุณหมอเองก็ออกมาเตือนเรื่องนี้กันบ่อยนะคะ
แล้วช่วงนี้น่ะเข้าใจนะหน้าทุเรียนด้วย
สายทุเรียนอะเขาเวลาเขาเห็นทุเรียนเขาอยากจะทานแต่ระวังหน่อยละกัน
ถ้าไปดื่มกับไอ้พวกที่มันเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันตรายจริงๆนะอันนี้เป็นเรื่อง